ข่าวนี้น่าจะเป็นอุทาหรณ์อีกแล้วนะคะเป็นเหตุสลดเกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบสองปีค่ะ
เป็นช่างของโรงศรีแห่งหนึ่งที่สามพลานนครปฐมคือตอนเช้าเนี่ยไม่ไปทำงาน
เพื่อนก็เอกใจโทรมาตามปรากฏว่าพอมาตามที่ห้องพักแห่งเนี้ย
ตะโกนเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบ เจ้าของห้องเช่าบอกว่าเอางั้นงัดห้องเข้าไปเลย
สภาพที่เจอคือเสียชีวิตอยู่บนที่นอนแบบนี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ไปตรวจสอบเพิ่มเติมคุณผู้ชมฟังนะคะ เขาเสียบหูฟังไว้กับโทรศัพท์
แล้วโทรศัพท์ก็เสียบสายชาร์จแปลว่าอาจจะเกิดไฟรั่วแล้วมาช็อตพ่อหนุ่มคนนี้
จนกระทั่งเขาเสียชีวิตนะคะ เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าการถูกทำร้ายร่างกาย
ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอย่างที่ที่ฉันบอกไปนะคะผู้ตายก็คือชื่อว่านายธนวิทย์แถมศรีอายุสามสิบสองปี
พื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีเห็นไหมคะแบบนี้
แล้วก็มีโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องชาร์จไว้บนหัวนอนด้วยนะคะจากการสอบถามเพื่อนร่วมงานของผู้ตาย
เพื่อนร่วมงานเล่าบอกว่าผู้ตายเป็นช่างทำงานที่โรงศรีใกล้จุดเกิดเหตุ
ช่วงเช้าผู้ตายไม่ได้ไปทำงานแล้วเพื่อนก็ติดต่อไม่ได้ด้วย
โทรศัพท์มาเท่าไหร่ก็ไม่รับสายเลยพากันมาหาที่ห้องพักห้องนี้แหละค่ะ
เป็นห้องเช่าอยู่ห้องเลขที่สี่นะคะพบว่าห้องเนี่ยลักษณะคือด้านในล็อก
มาจากด้านใน เพื่อนตะโกนเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ ค่ะ
จนกระทั่งเจ้าของห้องเช่าบอกว่าอะงั้นงัดเข้าไปเลยแล้วกัน
พบว่านายคนนี้ก็คือนอนเสียชีวิตอยู่แล้วนะคะอยู่บนที่นอน
ก็เลยรีบโทรแจ้งให้ตำรวจมาตรวจสอบเบื้องต้นสันนิษฐานว่า
ขณะที่ผู้ตายนอนอยู่เนี่ยน่าจะฟังเพลงฟังเพลงไปด้วย
เสียบสายชาร์จไปด้วยก็เลยเกิดไฟรั่วไฟช็อตแบบนี้นะคะ